มาตามกันต่อเรื่องของคดีพันธุ์ตำรวจโทบัญญินนะครับ
ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการดำเนินคดีเรื่องของการจ้างวานอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษา
แต่ว่าจากการสืบของกองปราบก็ทำให้เห็นถึงเรื่องของขบวนการที่เตรียมที่จะนำตัวของพันตำรวจโทบัญญินนั้นแหกออกมาจากเรือนจำ
ล่าสุดวันนี้มีการเบิกตัวไปขึ้นศาลครับในโอกาสนี้พันตำรวจโทบัญญินก็เลยปฏิเสธในชั้นศาลว่าเขาเนี่ยไม่ได้จะแหกคุกอะไร
แต่ยอมรับว่าเครียดนะจะฆ่าตัวตาย
ชุดปฏิบัติการพิเศษเรือนจำบางขวางและหน่วยปฏิบัติการพิเศษฮานุมานของกองปราบพร้อมกับอาวุธครบมือเลยยี่สิบกว่านาย
นะนำตัวพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากรซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาคดีจ้างวานอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษานั่งรถราชทัณฑ์ออกจากศาลทุจริตกับเรือนจำบางขวาง
ก็มีรถประกบหน้าประกบหลังเจ็ดคันนะฮะคุณผู้ชมหลังจากสารอนุญาตให้เลื่อนการตรวจพยานหลักฐานออกไปอีกหกสิบวัน
ระหว่างรถเลี้ยวออกจากเขตศาลนะมีการชูสามนิ้วด้วยให้ช่างภาพสื่อมวลชนเก็บภาพด้วยนะฮะ
มีรายงานนี่นี่ภาพนี้คุณผู้ชมดูนะ เนี่ยฮะข้างในข้างในเห็นไหมชูสามนิ้วขึ้นมานะครับ
โดยมีรายงานว่าสารอาญาคดีทุจริตระหว่างการพิจารณาคดีที่ครั้งนี้
ใช้ห้องพิจารณาคดีที่เจ็ดศูนย์สามชั้นหนึ่งซึ่งเป็นห้องใหญ่เลย
เพราะว่าเป็นคดีสำคัญนะลดความเสี่ยงในการเกิดเหตุฉุกเฉินนะฮะ
เข้ามาในห้องพิจารณาก็ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มตามปกติ
ไม่ได้มีท่าทางกังวลหรือว่าเครียดอะไร
จากนั้นก็ไปนั่งตรงพยานหลักฐานที่ทนายความเตรียมมากว่าสองรังเลย
เป็นรังใหญ่มากเลยแล้วก็ประมาณสักสิบกว่าแฟมได้นะฮะ
โดยพันธบรวจโทบัญญินเนี่ยแถลงต่อสารปฏิเสธข่าวที่ระบุว่าตัวเขา
เนี่ยพยายามวางแผนแหกคุกหลบหนีเพราะที่ผ่านมาถูกคุมขังเดี่ยว
ไม่ได้ติดต่อกับใครจึงทำให้เกิดความเครียด
แล้วก็คิดพยายามจะผูกคอฆ่าตัวตายนะ
พร้อมกับบอกด้วยว่าตนเองต้องขึ้นสารทุกสัปดาห์
ไม่ได้มีโอกาสไปเจอเอกสารทั้งหมดไม่ได้มีโอกาสได้ไปเห็นเอกสาร
ซึ่งทำให้เสียเปรียบในการต่อสู้คดี
ขอเวลาตรวจพยานหลักฐานเพิ่มอีกสามสิบวันรวมเป็นหกสิบวัน
ซึ่งสารก็ให้เวลาตามที่ร้องขอครับ
แต่สารไม่อนุญาตให้ภรรยาและลูกไปร่วมรับฟังในครั้งต่อไป
โดยให้เหตุผลว่าต้องวีดีโอคอนเฟอร์เนส์อยู่แล้ว
และเพื่อความปลอดภัยด้วยป้องกันขบวนการที่จะมาชิงตัวไปนะครับ
ทางนี้หลังจากจบการพิจารณาครับทางด้านของพันธบทโทบัญญิน

ทำให้เจ้าหน้าที่ราชธรรมนั้นตักเตือนว่า
อยู่ในห้องพิจารณาคดีไม่สามารถทำแบบนี้ได้
พันธุ์ตำรวจโทบัญญินจึงพูดออกมาว่า
ถ้าตายไปแล้วจะได้คุยกับทนายไหมล่ะอืมอ่า

ตลอดเวลาที่ถูกคุมขังในเรือนจำ
ไม่เคยได้รับการปฏิบัติตัวอย่างนักโทษคนอื่นได้รับ
เพราะได้รับการปฏิบัติตัวเยี่ยงสัตว์

ตำรวจโทบัญญินในกรณีการวางแผนแห่คุกด้วย
ก็คือข้อหาเป็นผู้ใช้จ้างวาน
สนับสนุนผู้อื่นให้กระทำผิด
กระทำให้ผู้ถูกคุมขังตามอำนาจศาลหลุดพ้นจากการคุมขัง
ไปลักพาตัวภรรยาของผู้บัญชาการเรือนจำเพื่อใช้ต่อรองนั้นเนี่ยเข้าข่ายข่มขืนใจเจ้าพนักงานและหน่วงเหนี่ยวกักขังแม้เหตุการณ์จะยังไม่เกิดขึ้นก็ตามแต่ถือว่าพันตำรวจโทบัญญินมีเจตนาที่จะก่อเหตุจริง
ถือว่ามีความผิดต้องรับโทษหนึ่งในสามโดยพนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมหลักฐาน
ก่อนจะไปแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมซึ่งถือว่าเป็นคดีใหม่อีกหนึ่งคดีนะครับ